เพราะว่าเธอนั้นอาจจะต้องเรียนจบช้ากว่าเพื่อนๆค่ะ
หลังจากไปสร้างชื่อเสียงบนเวทีนางงามระดับโลก
ก็ทำให้แนทอนิพรนั้นขึ้นแท่นสาวฮอต

แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะแอบน้อยเล็กน้อย
เพราะว่าเรื่องงานมีผลกระทบต่อการเรียน
ก็ต้องดอบเรียนไปแล้วค่ะหนึ่งเทอม
ช่วงนี้นะคะจึงต้องจัดเวลาการทำงาน

โดยเจ้าตัวเผยว่าถึงแม้จะทำงานหนัก

พร้อมยอมรับนะคะว่าแอบเสียใจเล็กน้อย
ที่อาจจะเรียนจบช้ากว่าเพื่อนๆในคณะที่เรียนมาด้วยกันค่ะ
ช่วงนี้ก็ออกงานค่ะแต่ก็ไปเรียนนะคะ

เพื่อนก็ทำสรุปให้แล้วก็คอยติวให้ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าบางวิชาต้องเรียนเอง
เพราะว่าเทอมที่แล้วหนูดอบเรียนไปค่ะ

เตรียมใจไว้แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเราเรียนจบช้าแน่นอน
ซึ่งปีนี้เราก็อาจจะต้องไปงานรับปริญญาเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าด้วยความที่หนูเรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
เราก็เรียนด้วยกันมาตลอด

นอกจากนี้ค่ะนางงามยิ้มสวยก็ได้เผยถึงความประทับใจ
ที่ได้ไปเจอซุปตาสาวรุ่นพี่ชมพู่อารยา

เพราะว่ามีหน้าตาที่ละไม้คล้ายกันค่ะ

ที่บอกว่าเจ้าตัวนั้นสวยเทียบชั้นสาวชมไม่ได้
เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองค่ะ

ก็มาถามว่าเราหน้าตาคล้ายกับพี่ชมใช่ไหมคะ
ดีใจมากกว่าค่ะที่มีคนทักว่าเราหน้าเหมือนซุปตาคนดังนะคะ
ก็ดีใจแต่ว่าส่วนตัวแล้วก็มองว่าไม่ค่อยเหมือนค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
รูปร่างหน้าตาแล้วก็สีผิวหนูกลัวจะเปรียบเทียบไหมจริง
การเปรียบเทียบนี่คือโดนมาตลอดนะคะตั้งแต่ พอได้รับตำแหน่งตำแหน่ง
ไม่ได้มองว่ามันแย่หรือว่าแบบมองว่าไม่ดีอะไรนะคะซึ่ง
มันก็ขึ้นอยู่แต่ละมุมมองแล้วก็ความคิดของแต่ละคนว่าเขามองเรา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวเราก็ยังมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วก็
ทุกคนก็สวยในแบบของตัวเองค่ะทุกคนสวยได้ค่ะ